คุณผู้ชมครับในช่วงนี้ประเทศไทยเข้าสู่ช่วงของหน้าฝน
ระวังเรื่องของการขับรถเป็นพิเศษนะครับโดยเฉพาะช่วงที่มีฝนตกถนนลื่นครับ
อย่างที่จังหวัดสุรินทร์นะครับในช่วงที่มีฝนตกลงมา
รถกระบาดคันหนึ่งครับมีพนักงานโรงงานน้ำตาลมาด้วยกันสามคนนะครับ
หลังจากที่ไปบริจาคของช่วยคนที่มีผลกระทบจากโควิดสิบเก้า
แต่ว่าเสียหลักนั้นหลุดโค้งแล้วก็ไปชนกับรถที่ขับสวนทางมาอย่างจัง
เหตุการณ์นี้มีผู้เสียชีวิตรวมทั้งหมดสี่ศพด้วยกัน
ติดตามพร้อมกันกับเหตุการณ์อื่นครับ
กล้องวงจรปิดบันทึกวินาทีรถกระบะสี่ประตูขับมาด้วยความเร็ว
ท่ามกลางสภาพถนนเปียกลื่นและมีน้ำขังเพราะฝนเพิ่งหยุดตก
ก่อนจะเสียหลักหมุนข้ามเกาะกลางถนนเป็นจังหวะเดียวกับที่รถ
ซูบิชิปาเจโร่ที่ขับอยู่ฝั่งตรงข้ามขับผ่านมาพอดี
พุ่งชนฝั่งซ้ายอย่างจังจนท้ายกระบะหลุดกระเด็นออกจากตัวรถ
อุบัติเหตุครั้งนี้เกิดขึ้นบนถนนสายสุรินปราศาสตร์ในพื้นที่บ้านสกรอม
ตำบลชะเนียงอำเภอเมืองสุรินทร์จุดเกิดเหตุเป็นทางโค้ง
พบรถกระบะโตโยต้าสีขาวสี่ประตูจอดอยู่ในสภาพกันชนหน้าหลุด
ประตูฝั่งซ้ายถูกชนจนพังยับเยิน กระบะหลังหลุดกระเด็นไปไกลกว่า ห้าสิบ เมตร
ภายในรถพบพนักงานโรงงานน้ำตาลแห่งหนึ่งเสียชีวิตอยู่เบาะที่นั่งคนขับ
และเบาะข้างคนขับสองศพและมีหญิงสาวอายุประมาณสามสิบปี
พบคนขับเป็นชายอายุ สี่สิบเก้า ปี ได้รับบาดเจ็บสาหัส ถูกอาจติดพวงมาลัย
กู้ภัยใช้อุปกรณ์ตัดทางช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาลแต่ก็เสียชีวิตในเวลาต่อมา
ก่อนเกิดเหตุพนักงานโรงงานน้ำตาลทั้งสามคนเพิ่งกลับจากแจกสิ่งของให้กับผู้ได้รับผลกระทบ
ช่วงโรคโควิด สิบเก้า ระบาดในตัวเมืองสุรินทร์และกำลังเดินทางกลับอำเภอปราสาท
แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุซึ่งเป็นทางโค้งถนนเปียกลื่นและแม่น้ำท่วมขัง
รถกระบะเสียหลักข้ามเกาะกลางถนนไปอีกฝั่ง แล้วถูกรถมิตซูบิชิปาเจโร่ที่ขับมาด้วยความเร็ว
ชนเข้ากลางลำอย่างจังจึงเกิดเหตุสลดขึ้น
เกิดอุบัติเหตุรถชนกัน สี่ คันรวดบนถนนสายพนัสนิคมหนองชากอำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรี
ทำให้รถกระบะติดหลังคาที่อยู่ในสภาพถูกชนพังเสียหายจอดอยู่ริมถนน
ห่างออกไปประมาณ สิบ เมตร พบรถแวนสีขาวสภาพพังยับเยินไม่ต่างกัน
และพบว่ายางล้อหลังฝั่งขวาแตก นอกจากนี้ยังมีรถกระบะและรถเก๋งถูกชนได้รับความเสียหายอีกสองคัน
ตรวจสอบพบผู้บาดเจ็บสามคนกู้ภัยช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาล
ก่อนเกิดเหตุรถแวนสีขาวขับมาตามถนนแล้วยางล้อหลังขวาแตกทำให้รถเสียหลักข้ามเกาะกลางถนน
แล้วพุ่งชนรถกระบะและรถเก๋งที่กำลังลากจูงรถกระบะอีกคันไปอู่ซ่อมรถอย่างจัง
ที่จังหวัดแม่ห้องศรเกิดอุบัติเหตุรถกระบะเสียหลักชนต้นไม้บนถนนทางเข้าหมู่บ้านกุงไม้สักหมู่สอง
ตะบนปางหมูอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอน สภาพรถพังยับเยินเกือบทั้งคัน ภายในรถพบผู้บาดเจ็บ สี่ คน
ในจำนวนนี้มีเด็กชายวัยห้าขวบรวมอยู่ด้วยกู้ภัยใช้อุปกรณ์ตัดทางช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาล
ก่อนเกิดเหตุคนขับรถกระบะชาวไทยใหญ่อายุ สี่สิบแปด ปี ซึ่งเป็นคนงานก่อสร้างกำลังขับรถพาภรรยา ลูกชายวัย ห้า ขวบและคนงานกลับบ้าน
แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุมีฝนตกลงมาอย่างหนักจึงพยายามแตะเบรกเพื่อชะลอความเร็ว
แต่รถกลับเสียหลักพุ่งชนต้นศักดิ์ข้างทางอย่างจังเพราะดีที่ทั้งหมดได้รับบาดเจ็บเท่านั้น